ผู้หญิงคนนี้คือเดินอยู่ข้างถนนนะคุณนะ
แล้วเธอก็เดินเหมือนล้ำลงไปในถนน
ปรากฏว่ารถกระบะคันหนึ่งก็มองไม่เห็นผู้หญิงคนนี้อีก
ดูจังหวะนี้เป็นนาทีระทึกที่กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพไว้ได้นะครับ
คือจอดรถลงจากรถแล้วก็ เดินเลียบเลียบเคียงเคียงกับรถมาแล้วก็รถคันหน้าแต่เธอเฉไปด้านนู้นนะคุณ ค่ะ คือไม่แน่ใจว่าเฉไปหรือกำลังจะข้ามน่ะ คุณนั่น สิฮะแต่ไม่หันไปมองรถข้างหลังไง นะครับส่วนรถข้างหลังพอเฉี่ยวชนแล้วทำให้ผู้หญิงคนนี้บาดเจ็บนะครับก็ลงมาดูเหมือนกัน โอ้โ หค่ะ
ปรากฏคนขับรถที่มาเฉียวชนผู้หญิงคนนี้ก็บอกแบบนี้คุณมองไม่เห็นไม่ทันได้ดูเลยว่ามีคนอยู่บนถนนอ้าวประมาททั้งคู่นะ
เหตุการณ์นี้นะครับคนขับรถกระบะคือนายเมาเมาลุยนะฮะอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับเป็นชาวเมียนมายืนรอให้การกับตำรวจไม่ได้หลบหนีไปไหน
ตรวจสอบบริเวณกลางถนนเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ช่วยปฐมพยาบาล
ได้ช่วยประถมพยาบาลผู้หญิงที่บาดเจ็บคนนี้อายุ สี่สิบ ปี
เธอก็ร้องไห้ด้วยการเจ็บปวดแล้วครับโดยเฉพาะที่ศีรษะเนี่ยมีเลือดไหลออกจำนวนมากนะครับ
คนขับกระบะเข้าไปดูแลผู้บาดเจ็บนะยกมือไหว้ขอโทษด้วย
แล้วพยายามจะเคลียร์ตรงนี้เลยคุณนะจะเคลียร์ให้เสร็จสับตรงนี้เลย
แต่ตำรวจบอกว่าอย่าเพิ่งเคลียร์เพราะผู้หญิงต้องพาส่งโรงพยาบาลก่อนนะครับ
ส่วนคนขับรถกระบะเนี่ยตอนแรกบอกว่าได้ยืมรถกระบะของนายจ้างมาตลาดนะครับ
โดยขับมาไม่เร็วก็ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างที่เห็นในคลิปเลย
มาถึงจุดนี้ไม่ทันได้มองว่ามีคนข้ามเลยคุณ
ไม่ทันได้มองว่ามีคนเดินข้างถนนด้วยซ้ำ
ทีนี้ก็เลยเฉียวชนเขาให้นะครับแต่ก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะ

ปรากฏว่าตำรวจสอบปากคำเข้มเหมือนกันนะ
คนขับไม่มีหนึ่งใบขับขี่ก็เลยแจ้งข้อหาขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตขับขี่
ส่วนข้อหาความผิดอื่นตอนแรกนะเขาบอกให้ไปยืมรถกระบะของนายจ้างมา

แต่ไม่รู้ว่าจะหลอกทำไมจะโกหกทำไมนะ
ตำรวจก็ต้องสอบปากคำแล้วก็ต้องดำเนินคดีเพิ่มเติมนะครับ
แล้วก็ต้องดูอาการของคนที่ถูกเฉียวชนด้วย

คนขับต้องดูให้ดีว่ามีคนเดินแถวนั้นหรือเปล่า
ทั้งคนที่จะข้ามถนนเนี่ย
ก็ต้องระวังให้ดีหันซ้ายแลขวาหันหลังนิดหนึ่ง

คือต้องมองกันทั้งสองฝ่ายแหละแต่ก็ยังแปลกใจอยู่เหมือนกันนะ
ก็คือจุดที่ผู้หญิงเข้ามามันอยู่ในมุมของสายตาน่าจะมองได้